คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากรณีนักร้องชื่อดังวิวอาสยาม
ถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายที่สถานบันเทิงแถวแถวเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะ
ซึ่งก็ได้เข้าไปแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีแล้วค่ะ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุพยายามที่จะเจรจา
แต่เจ้าตัวปฏิเสธบอกว่าให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
นายก้องภพประมงหรือวิวชัชวาลอาสยามนักร้องลูกทุ่งพร้อมทนายความ
เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย
เพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มคู่กรณีที่ใช้มีดแทงจนได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในสถานบันเทิงย่านเลียบทางด่วนรามอินทรา
เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
นายก้องภพบอกว่าสาเหตุที่เพิ่งออกมาแจ้งความ
เนื่องจากตอนแรกต้องการอโหสิกรรมให้คู่กรณี
แต่ต่อมาได้มีการพูดคุยกับผู้ใหญ่ในค่ายอาสยามแล้ว

และควรจะปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเพื่อความปลอดภัยในอนาคต
ก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความค่ะ
โดยยืนยันนะคะไม่ได้เป็นการแก้แค้นโกรธเคืองคู่กรณี
และไม่ได้รู้จักหรือมีปัญหาอะไรกับคู่กรณีมาก่อน
เหตุการณ์ในวันนั้นน่าจะมาจากสาเหตุที่กลุ่มเพื่อนของนายก้องพบ
ไปเต้นใกล้ๆกับโต๊ะของคู่กรณีจนทำให้เกิดความไม่พอใจ
คู่กรณีตามออกมาตบที่ศีรษะจนเกิดเหตุการณ์ชุลมุน
ก่อนที่นายก้องพบจะถูกแทงที่ลำตัวสองแผล
และเพื่อนๆก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

คู่กรณีติดต่อผ่านทางสถานบันเทิงที่เกิดเหตุ

แต่นายกล้องพบปฏิเสธที่จะเจรจา
พร้อมขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินคดี
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐาน
พยานบุคคลทั้งกล้องวงจรปิด

ฐานทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
และพกพาอาวุธมีดในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ